มาต่อกันที่การย้ายตัวของซุปเปอร์ตีสินทวีชัยฮาไทยรัตนากุล
มีการหักมุมในช่วงวินาทีสุดท้าย
เมื่อสุดท้ายซุปเปอร์ตีตกลงตัดสินใจย้ายมา
ร่วมทีมกับอดีตต้นสังกัดของตัวเองนั่นก็คือชลบุรี เอฟ ซี ค่ะ สินทวีชัยหทัยรัต
มีข่าวออกมาครั้งแรก มีข่าวมาครั้งแรกสุดนะคะว่าจะย้ายจากสุพรรณบุรี เอฟซี
ยังสมุทรประการซิตี้ก่อนที่จะมีข่าวว่าจะเป็นการท่าเรือ เอฟซี
ที่ใกล้จะได้ตัวผู้รักษาประตูอดีตทีมชาติไทยค่ะ
แต่สุดท้ายนะคะซุปเปอร์ตีเลือกที่จะกลับไปอยู่กับทีมชนบุรี เอฟ ซี นะคะ

ซึ่งก็มีรายงานว่าเจ้าตัวยอมลดค่าเหนื่อย
เพื่อที่จะกลับมายังถิ่นเก่าด้วยสัญญาสองปีครึ่งด้วยกันค่ะ
ซึ่งซุปเปอร์ตีในวัยสามสิบเจ็ดปีก็ออกมาบอกนะคะว่ายังมีความกระหาย

และการที่เลือกมาอยู่กับชนบุรี
ก็เหมือนกับการได้กลับบ้านที่ปลุกปั้นตัวเองมาตั้งแต่ระดับเยาวชน
ซึ่งสินทวีชัยค่ะก็เติบโตมาจากโรงเรียนอสัมชันศรีราชา
ตั้งใจว่าอยากจะเล่นให้กับฉลามชนเป็นทีมสุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพด้วยค่ะ
โดยเกมไทยลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ
ทวีชัยก็มีโอกาสที่จะลงประเดิมสนามให้กับทีมชนบุรี เอฟ ซี
ในการเปิดบ้านต้อนรับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมที่เขาเพิ่งจะย้ายมาด้วยค่ะ